ดูเหตุการณ์นี้หน่อย มีผู้ชายคนหนึ่งหลอนยาเสพติดนะครับขี่จักรยานถือมีดเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาข่มขู่ชาวบ้าน
หนีกันชุลมุนเลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการครับ
นี่กล้องวงจรปิดนะครับบันทึกภาพเหตุการณ์นะครับผู้ชายคนหนึ่ง
คลั่งนะฮะขี่จักรยานถือมีดพระกวัดไปแกว่งมานี่ฮะชาวบ้านต้องวิ่งหนีกันชุลมุน
นอกจากวงจรปิดแล้วนะครับมีคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้เป็น
ช่วงที่ผู้ชายคนนี้พยายามจะทำร้ายชาวบ้าน
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันจับผู้ชายคนนี้นะฮะ
จนชุลมุนเลยฮะ เนยยา
มันจะมันจะฟันไอ้คนนั้น
ระวังนะระวังโดนคนอื่น
วงจรปิดอีกมุมหนึ่งจะเห็นผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยาน

จอดบนสะพานข้ามคลองแล้วก็ถือมีด
เข้ามาในสถานที่แห่งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ถือทงชาติไทยออกมาแล้วไปเดินวนเวียนอยู่ริมสะพาน

นี่คือซอยสวรรค์เจ็ดสิบแปดที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็น ยี่สิบสอง พฤษภาคมคือเย็นเมื่อวานนี้
จากนั้นชาวบ้านก็แจ้งตำรวจสพพระประแดงนะครับ
ตำรวจมาเกลี้ยกล่อมอยู่ชั่วโมงกว่าไม่เป็นผลนะฮะ
คือมารู้ชื่อเนี่ยชื่อในบาสนะครับ
ตำรวจก็พยายามเรียกชื่อพูดคุย
บาสนี่ก็เงื้อมีดจะฟันอย่างเดียว
สุดท้ายเนี่ยมีสิบตำรวจโทเดชภูมิจันสา
พบหมู่งานป้องกันและปราบรามของสพพระประแดง
ช่วงที่กำลังวิ่งหลบหนีตอนที่บาสเนี่ยจะไล่ฟันเนี่ย
นี่ท่านไปสะดุดล้มนะฮะไหล่หลุดนะครับ
ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็รอดจากการถูกฟันได้หวุดหวิด
ส่วนตัวในบาสนะครับหนีไปอยู่ในบ้านของตัวเองนี่ฮะ
ตำรวจก็เลยให้พ่อของบาสเนี่ยมาเกลี้ยกล่อมลูกชาย
จนสุดท้ายเขายอมมอบตัว พ่อบอกลูกชายติดยา
ติดยาเสพติดจนมีอาการทางจิตนะแล้วก็นี่ก็ไปขาดยามาอีก
ก็เลยคลั่งนะครับเมื่อวานนี้ บอกอยากให้ตำรวจเนี่ยเอาไปบำบัดให้หน่อย
ตัวในบาสนี่ให้การแบบสับสนวกวนบอกมีดเนี่ยเอาไว้ป้องกันตัว
เพราะชาวบ้านจะมาทำร้ายเขา แต่ที่เห็นคือเขาจะไปทำร้ายชาวบ้าน ค่ะ
ส่วนทงชาติไทยเนี่ยบอกมีคนสั่งให้เขาไปดึงทงลงมา
ก่อนจะเกิดเหตุในบาสยอมรับว่าเสพยาบ้ามาหนึ่งเม็ดครับ
เสพยาไหม เสพมาเมื่อวาน เสพมาเมื่อวานกี่เม็ดอะ เม็ดเดียวไม่ตอนที่เราไปเอาธงชาติลงเนี่ยเพราะอะไร เม็ดเดียว สุดท้ายก็ถูกแจ้งไปสี่ข้อหานะฮะ